สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้ค่ะทางโหรศาสตร์จีนจะถือว่า
เราเข้าสู่ปีกระต่ายอย่างเป็นทางการนะคะ
ซึ่งการเปลี่ยนผ่านค่ะจากปีเสือเข้าสู่ปีกระต่าย
ก็ย่อมทำให้ดวงชะตาของคนแต่ละปีนักศัตริย์มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
แต่จะมีอยู่แค่สี่ปีนักศัตริย์เท่านั้นค่ะที่น่าจับตามองเพราะว่าชีวิตของคุณ
จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมากในปีนี้
ปีนักศัตริย์แรกที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
นั่นก็คือคนที่เกิดในปีละกาค่ะสำหรับคนที่เกิดในปีละกานะคะ
ปีนี้เรียกว่าปีชงค่ะแต่ว่าคำว่าชงไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะ
แต่แปลว่าแรงค่ะในปีนี้ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าคนที่เกิดในปีละกาค่ะคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายงานออกงานนะคะ
ก็มีโอกาสได้โยกย้ายสูงมากหรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้คิดว่าจะโยกย้ายงานไปไหนนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะเกิดการโยกย้ายภายในองค์กรของคุณค่ะ
ส่วนคนที่ทำงานอิสระทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ
ปีนี้ชีวิตของคุณก็จะมีความก้าวหน้าค่ะแต่ว่าเนื่องจากปีนี้เป็นปีชงค่ะ
ชีวิตของคุณเนี่ยคุณจะต้องเหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองค่ะ
แล้วจะประสบความสำเร็จในภายหลังนะคะ
แต่เรื่องที่ควรจะระวังสำหรับคนที่เกิดในปีละกานะคะ
เนื่องจากคำว่าชงค่ะแปลว่าปะทะนะคะ
เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในปีละกาจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกาย

เรื่องการเงินก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
ที่คนที่เกิดในปีละกาค่ะต้องโฟกัสเอาไว้ให้ดีเลยนะคะ
เพราะว่าปีนี้ค่ะคุณจะหาเงินได้เป็นกรอบเป็นกรรมจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ
แต่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของคนที่จะมาเอารัฐเอาเปรียบคุณ

ส่วนในเรื่องของการแก้ชงอันนี้ไม่ยากเลยค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คนที่เกิดในปีรากานะคะ
ไปทำการฝากดวงปัดตัวสะดอกเคราะห์นะคะที่วัดจีนค่ะ
ตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ
ต่อมาก็คือคนที่เกิดในปีชวดนะคะ
ดวงชะตาโดยรวมของคนที่เกิดในปีชวดนะคะ
เรียกว่าปีนี้เป็นปีที่คุณจะต้องเหนื่อยอย่างมากมากเลยนะคะ
เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
แต่ว่าคนที่เกิดในปีชั่วจะโชคดีอย่างหนึ่งนะคะ
เพราะว่าจะมีโอกาสดีในเรื่องของการทำงานเข้ามาในชีวิตค่ะ
ถือว่าการงานของคุณมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างมากเลยนะคะ
แต่ที่คุณจะเหนื่อยเพราะว่าจะไม่มีใครที่คอยช่วยเหลือคอยซัพพอร์ตคุณอย่างเป็นทางการค่ะ
ทุกอย่างคุณจะต้องทำด้วยตัวของคุณเองนะคะ
แต่ถ้าสมมติว่าคุณแข็งใจอดทนได้นะคะ
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะใช้เวลานิดนึงนะคะ
แต่ถ้าอดทนอดกลั้นรับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
ต่อมาก็คือคนที่เกิดในปีเถาะนะคะ

ปีนี้จะเรียกว่าไถ่สวยทับดวงนะคะ
ซึ่งดวงชะตาของคุณในปีนี้นะคะ
จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาเจ้านายของคุณนะคะ
อาจจะไม่ได้ให้ความสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่

เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคนที่เกิดในปีเถาะค่ะ
ต้องการที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน

และน้ำพักน้ำแรงของคุณล้วนเลยค่ะ

ที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ
นั่นก็คือคนที่เกิดในปีมะเมียนะคะ

ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลง

ปีนี้การงานของคุณจะมีความก้าวหน้า

แต่ต้องบอกคนที่เกิดในปีมะเมียก่อนนะคะ

จะนำพามาซึ่งความเหน็ดเหนื่อยมาสู่คุณนะคะ
เพราะว่าภาระหน้าที่การงานของคุณเนี่ยมัน

ดวงคุณต้องเหนื่อยก่อนลำบากก่อน

สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้าและ
สามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง